ส่วนเรื่องของการเดินทางกลับภูมิลำเนานอกจากจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลที่เราดูการจราจรกันไปเมื่อสักครู่แล้ว
อีกหนึ่งบริการก็คือที่สถานีขนส่งหมอชิด
หลายคนเนี่ยใช้บริการเรื่องของรถโดยสารเรื่องของสาธารณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ

ได้ยินมาว่าเบาบางลงกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
คุณกนกรัฐโกวิชัยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
รายงานมาจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดค่ะ
ครับ เชิญครับ เชิญค่ะ
สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดยังเต็มไปด้วยผู้โดยสารที่ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ
แม้ว่าวันนี้ผู้โดยสารจะบางตากว่าวันนี้
ซึ่งบขสประเมินว่าผู้โดยสารจะเดินทางไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนค่ะ
สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดมีประชาชนเดินทางมาขึ้นรถโดยสาร
เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างต่อเนื่อง
โดยบริษัทขนส่งหรือบขศประเมินว่า
ในวันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายจะมีผู้ใช้บริการประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน
น้อยกว่าวันนี้ที่อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน
เนื่องจากส่วนใหญ่ทยอยเดินทางกลับมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
และส่วนใหญ่เป็นการเดินทางระยะสั้นในจังหวัดเขตภาคกลางค่ะ
และเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชน
บขศได้จัดเตรียมรถเสริมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวต่อวัน
จากปกติที่ให้บริการวันละประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน เที่ยว
และเพิ่มรถไม่ประจำทางอีก หนึ่งพัน คัน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีนี้
จนถึงวันที่ สี่ มกราคมปีหน้าค่ะ

และกลุ่มหลักก็คือกลุ่มโคล่า
นะฮะและสายสิงห์บุรีอ่างทองลบบุรี
กำไรผู้โดยสารจะอยู่ประมาณเฉลี่ย
ก็ประมาณ ห้า แปดหมื่นคน
หมื่นคนในช่วงนี้จะระบายออกได้หมดครับผมครับผม
บขศยังคาดการณ์ว่าตลอดเทศกาลปีใหม่
จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการทั้งไปและกลับ
ประมาณหนึ่งล้านสองแสนคน
ขณะที่ผู้โดยสารที่มาใช้บริการบอกว่า
การเดินทางครั้งนี้เพื่อเตรียมกลับบ้านให้ทัน
ส่วนผู้โดยสารภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

บขศยืนยันว่าสามารถระบายรถได้ทัน

ก็นั่งรถตู้จากแม่กองมา
แล้วก็มาลงข้างหน้าเลยแล้วก็มายืนรอต่อแถวซื้อบัตร
เกือบครึ่งชั่วโมง เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
ก็ มาแล้วไม่นานเท่าไหร่ จ้ะไม่นาน จะบอกหลานแล้ว
เมื่อกี้โทรมาแล้วบอกว่าแม่รถติดไหมอะไรเนี่ย
ก็บอกลูกไม่ติดไม่อะไรมาสะดวกแต่ปีที่แล้วติดมาก
นอกจากนี้ทางบขศได้ประสานการทำงานร่วมกับทหารและตำรวจ
ตำรวจจราจรรวม สองร้อยห้าสิบ นาย เฝ้าระวังเหตุการณ์และคอยอำนวยความสะดวก
ในช่วงเทศกาลเดินทางปีใหม่นี้ค่ะ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดแห่งนี้นะคะ
ทางบขสยังขอให้เผื่อเวลาการเดินทางแม้ว่าจะมีประชาชนเบาบางลงค่ะ
พร้อมทั้งขอความร่วมมือให้ใช้บริการรถสาธารณะค่ะ
และยืนยันว่าผู้โดยสารทุกคนจะมีตั๋วโดยสารเดินทางกลับบ้านแน่นอนค่ะ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดค่ะ